นะคะทุกวันเสาร์หกโมงเย็นกับละครของไทยรัฐทีวีของเรา

ไม่ชอบยังไงจะได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วมันไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน
ไปทำด้วยนะคะคุณผู้ชมในโลกโซเชียลนะคะ

ถูกต้องนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือพูดถึงนางเอกของช่องเรา

มีความสวยเอวบางร่างเล็กนะคะ

คือจะบอกว่าน้องฮายเนี่ยคือเป็นคนที่เอวบางมากแล้วน้องมีซิกแพค
ใช่ เป็นคนที่ lean มากตัวเล็กแต่ว่า firm จริง
ต้องบอกว่านะคะรูปร่างของเธอเป็นอะไรที่สาวฝันไฟ
ฝันอยากจะได้แบบนี้บ้างนะคะเพราะว่าเอวแบบเอสเอสเอสมากค่ะ
ซึ่งทอปัดทอใจก็ไปสอบถามมานะคะว่า
เอาจริงน้องฮายหุ่นสวยขนาดนี้
ชุดว่ายน้ำโชว์กับเขาบ้างเหรอ

งานนี้นะคะน้องฮายยอมรับว่าเอาจริงพี่หนูก็เขิน
เพราะว่าหุ่นหนูอาจจะดูผอมนะแต่ว่าเป็นไซส์มินิคือแบบมันไม่มีอะไรจะโชว์

แล้วก็ถามนิดนึงละกันน้องฮายเห็นแบบยุคนี้เขาก็ไปเสริมองค์สมอึมไว้นะ

น้องฮายบอกว่าโอ้โหพี่ไม่เอาอะหนูกลัวค่ะ
แล้วก็พอใจในรูปร่างของตัวเองแบบนี้แหละค่ะ

อยากใส่อยู่แต่ว่าบอกตรงคือหุ่นไม่ได้ทุกคน
ทุกคนเห็นเดี๋ยวฟังก่อนทุกคนต้องตั้งใจฟังนะ
เห็นว่าเอวเล็กก็จริง แต่อย่างอื่นมันเล็กไปหมดเลยทุกคน

มันใส่อะไรมันก็ไม่สวยมันใส่อะไรมันก็ไม่โป๊

เพราะฉะนั้นเราก็แบบเออเน้นโชว์เอวก็พอ
เบาใสเดี๋ยวซ้ำทาง
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด
แต่ว่าก็พอใจค่ะ

น้องฮายบอกว่าพี่เอาจริงยิ่งละครจะออนเนี่ย

ถ่ายไปก็แบบว่ามูด้วย

เรื่องเพลงเมื่อไหร่จะแต่งให้

หรือว่าคุณแซคมัวแต่ไปใส่คอเต่ากลับไปใส่คอเต่าหรือเปล่า
ลืมไฮไหมฟังเสียงหน่อยค่ะ
พี่แซคชุมแพรบอกว่าเดี๋ยวจะแต่งเพลงให้
แต่ว่ารออยู่นะแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ก็ต้องติดตามนะคะ
นี่ก็แยบไปอยู่ก็มีอยู่ที่เดียวนะคะ
ก็คือวัดโพทองก็เป็นองค์พญาคุธอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะขออารมณ์เป็นแบบว่าถ้ามันเหมาะสมก็ขอให้ได้
แต่ถ้ามันไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
เราคิดซะว่าแบบเหมือนที่ท่านเลือกให้คืออันนี้เหมาะกับเราแล้ว
เราถึงได้ได้ประมาณนั้นเราคิดแบบให้เราสบายใจ
นะคะก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะ

วานนี้คืนที่ผ่านมาเป็นการเลี้ยงปิดกล้องการถ่ายละคร

จะบอกว่าน้องฮายนี่นะตัวจริงน่ารักมาก
หน้ากล้องน่ารักหลังกล้องก็น่ารักแล้วเป็นคนเฟรลี่

คุณจับไมค์ไม่วางร้องเพลงตลอด

ฉันกับใบตองพี่ร้องไม่เป็นไปมาร้องไปแปดเพลง
สายฝนเมื่อไหร่จะแบบ เมื่อไหร่จะออนอะเมื่อไหร่จะ

ตอนนี้ดูความน่ารักของพระเอกนางเอกกันไปก่อน